มาดูเรื่องของคนที่ไปหลอกลวงคนสูงอายุ
ในการที่จะไปกดเงินให้

ไม่ว่าจะเป็นเงินสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนอะไรเนี่ยนะฮะ
ปรากฏว่าตำรวจสามารถตามตัวผู้หญิงคนหนึ่ง

อาสาคุณลุงอายุหกสิบสามปี
จะไปกดเงินผู้สูงอายุให้
แต่เชิดเงินของคุณลุงไป แปดพัน บาทแล้วก็หลบหนีไปนะครับ
นี่คือนางสาวมะยุรีอายุสามสิบปี
ครับก็ตกเป็นผู้ต้องหาในคดีรักทรัพย์
ถูกตำรวจจับกลุ่มตัวได้ในจังหวัดกาญจนบุรี
ก็ถูกส่งตัวมาดำเนินคดีที่สพพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการ
ก็เป็นท้องที่เกิดเหตุนะครับแล้วก็เป็นพื้นที่เจ้าของคดี
การจับกลุ่มครั้งนี้สืบเนื่องมาจากเมื่อวันที่ หก พฤษภาคมที่ผ่านมา
นายเล็กหรือว่าคุณลุงเล็กปิ่นปานอายุหกสิบสามปีนะครับ
คุณลุงไปแจ้งความหลังจากที่คุณลุงไหว้วานให้นางสาวมะยุรี
โดยนางสาวมะยุรีกดเงินไปสองครั้ง

ครั้งที่สอง แปดพัน บาท
รวมเป็นเงิน หนึ่งหมื่น บาท
แต่เอาเงินมาให้คุณลุงเล็กแค่ สองพัน บาท
จากนั้นก็หลบหนีไปอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรี
กระทั่งมาถูกตำรวจจับกลุ่มได้ในที่สุด
จำเรื่องนี้ได้ไหมคุณที่เราเล่าให้ฟังนะฮะ

แล้วผู้หญิงคนนี้เพิ่งจะมาเช่าห้องอยู่ใกล้กับลุงเล็กนะฮะ

จะไปกดเงินให้คุณลุงเนี่ยเงินผู้สูงอายุให้คุณลุงเนี่ยนะครับ
เพราะคุณลุงเนี่ยคืออ่านหนังสือไม่ออกนะครับ
คุณลุงรู้แต่ว่ามีเงินเข้ามาเท่านั้นมีตัวเลขเท่านี้

ปรากฏว่าผู้หญิงคนนี้โอ้ไปกดเงิน

ด้านนางสาวมายุรีผู้ต้องหาให้การภาคเศษอยู่นะ
อ้างว่าได้ฝากเงิน แปดพัน บาทให้ผู้ชายคนหนึ่งเอาไปให้ลุงเล็ก
เงินไม่ได้อยู่ที่ฉันฉันไม่ได้เอาเงินไป
แล้วก็ไม่รู้ว่าผู้ชายคนนั้นเอาเงินไปให้ลุงเล็กหรือเปล่านะครับตัวเธอเองก็ไม่ได้หลบหนีแต่ว่าไปถูกกักตัวสิบสี่วันเพราะว่าโควิด สิบเก้า เดินทางไปกาญจนบุรีก็
ไม่รู้ว่าลุงเล็กแจ้งจับนะครับ
เรื่องต้นตำรวจยังไม่ปักใจเชื่อคำให้การของนางสาวมายุรี
จึงนำตัวนางสาวมายุรีก็ไปสอบปากคำอย่างเข้มข้นกันอีกครั้งนะฮะ
แล้วก็ต้องตามเงินมาให้ลุงเล็กด้วยลุงเล็กเดือดร้อนแล้วนะฮะ